คุณผู้ชมคะมาดูกันต่อเลยค่ะ
คราวนี้เนี่ยคนร้ายมาในคราบของลูกค้า
คือเข้ามาที่ร้านขายของชำนะที่มหาสารคาม

สุดท้ายเนี่ยเอาค้อนเหล็กนะทุบหัวเจ้าของ

ชาวบ้านก็มารุมช่วยกันแล้วก็จับตัวคนร้ายได้

เห็นนอนแบบนี้อยู่เนี่ยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันประถมพยาบาลนายโกโสภารัฐ

คือคนร้ายที่ใช้ค้อนไปทุบหัวเจ้าของร้านขายของชำ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยแหม
พลเมืองดีชาวบ้านเอ่ยอยู่ระแวกนั้นเนี่ย
ช่วยกันจับตัวแล้วก็รุมประชาธรรมจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนเจ้าของร้านที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกค้อนทุบหัวแตกเนี่ย
คือนายอนันต์นุ่นพักดีอายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ
โดยนายอนันต์เนี่ยเป็นแผลที่ศีรษะประมาณหนึ่งนิ้ว
แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่านายโกทำทีมาขอซื้อบุหรี่

นายโกก็ล้วงหยิบค้อนเหล็กในกระเป๋าออกมาแล้วก็ทุบที่ศีรษะอย่างแรง
หวังให้สลบเพื่อที่จะเอาทรัพย์สินค่ะ
แต่เจ้าของร้านไม่สลบนะฮึดสู้ร้องขอความช่วยเหลือ
ทีนี้ลูกค้าที่เข้ามาซื้อของแล้วก็คนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นได้ยิน
ก็เร่งเข้ามาช่วยแล้วก็จับกลุ่มไนโกนะคะ
รวมถึงรุมประชาธรรมจนสลบไป
หลังจากนั้นก็รีบโทรแจ้งรถพยาบาลให้มาช่วยเหลือค่ะ
ส่วนตำรวจเนี่ยรอก่อนรอให้ผู้ต้องหาออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็จะควบคุมตัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะครับ